ส่วนศึกแม่ไม้มวยไทยที่มีการเปิดศึกวิวาทชกต่อยกันกลางถนนที่ย่านอ่อนนุชเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
โดยวันนี้ครับหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุนะครับ
ที่เป็นชายที่ใส่เสื้อสีม่วงได้เข้าพบพนักงานสอบสวนในพื้นที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
โดยบอกว่าสาเหตุนั้นยอมรับว่าก่อเหตุจริงนะครับ
แต่สาเหตุเกิดจากอะไรนั้นติดตามจากรายงานครับ เหตุการณ์วิวาทของชายเสื้อม่วงกับชายชุดสูทที่ทั้งคู่ต่างสาวหมัดเข้าฝ่ายตรงข้ามสลับกับการ
เข้าใส่กันอย่างดุเดือดท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ส่งเสียงห้ามปรามบริเวณหน้าตลาดอ่อนนุช สุดท้ายชาวบ้านเข้าห้ามศึกจนทั้งคู่ยอมยุติก่อนแยกย้ายกันในที่สุด
แต่มีผู้บันทึกเหตุการณ์ไว้และนำมาแชร์เพื่อเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง
ชนวนเหตุที่ทำให้ทั้งคู่สละรถลงมาสาวหมัดใส่กันกลางถนน
อาจเกิดจากชายสูทเทาได้ไปตักเตือนชายเสื้อม่วงที่ขี่รถไปเฉี่ยวรถเบนซ์แล้วไม่รับผิดชอบ

ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปชกหมวกกันน็อกชายสูทเทา
จนทั้งคู่ลงจากรถมาแลกหมัดกันเป็นการคาดการณ์ของเจ้าของคลิป
อยู่เลนสอง พี่นึกภาพไหมครับผมอยู่เลนสองส่วนส่วนคุณพี่เสื้อม่วงเนี่ยเขาอยู่ระหว่างเลนสองกับเลนสามคือแทรกระหว่างใกล้ๆมากคือผมก็มองเห็นไม่ถนัดแล้ว อ่าฮะ
คือรถมันใกล้กันมากแล้วเหมือนกับอ่ารถ ได้มีการเหยียบเท้าเขาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งจนจนทำให้รถเขาเสียหลัก หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับหรือว่าชนก็ผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าตรงนั้นผมไม่ได้เป็นคนเห็นกับตาเลย ผมก็เลยฟันธงไม่ได้ครับ
อะแล้ว แล้วที่ที่ แต่ว่าถ้าพี่ใส่สูทอะเขาเขาเขาเห็นแน่นอนเพราะเขา เขาขับตามหลังอยู่ เห็นบอกว่าเห็นเห็นที่คุณโพสต์บอกว่ามีการเบิ้ลเครื่องแล้วก็ไม่ยอมรับความผิดแล้วก็ ขับหนีอัน นี้จริงๆไหมใช่ครับอันนี้คือผมผมเห็นจริงครับว่ามีการ มีการเบิ้ลรถแล้วก็มีการต่อว่า แล้วก็ขับออกไปแต่ว่าอาจคือในมุมมองของผมอาจจะไม่ได้ชนจริงก็ได้เพราะว่าไม่งั้นพี่คนที่ขับเบนซ์เขา

เป็นบางครั้ง หลังเกิดเรื่อง นายดนุพลเล่าว่าไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์เฉี่ยวรถเบนซ์ตามที่มีข่าวนำเสนอ แต่ขณะขี่รถจักรยานยนต์นายดนุพลถูกรถเบนซ์ทับเท้า จึงเร่งเครื่องรถ เป็นจังหวะเดียวกับที่ชายสูทเทาขี่รถจักรยานยนต์ตามมา ได้ตะโกนถามว่ารถพี่ขี่แรงใช่ไหม จนทำให้รู้สึกไม่พอใจ
กระทั่งเกิดเหตุขึ้น แต่ถามว่าแกเชื่อมั่นในลูกไหมแกก็ห้าสิบห้าสิบ แต่ถามว่าเหตุการณ์ที่ชนรถเบนซ์นั่นนะ พี่มีรถเบนซ์ ราคาแพงมากนะพี่ถ้าเกิดการเฉียวชนรถเบนซ์เขาจะไม่เอาเรื่องหรอไม่ไม่เชื่อมั่นใครทั้งนั้นนะคะ
ไม่เชื่อมั่นใคร ทั้งสองฝ่ายเราก็เฉย ด้านพันตำรวจโทเสถียรระบุว่า
นายดนุพลสารภาพว่าได้มีการชกต่อยกับคู่กรณีในวันเกิดเหตุจริง ส่วนประเด็นที่ขี่รถจักรยานยนต์เฉี่ยวรถเบนซ์นั้น
นายดนุพลอ้างว่าไม่แน่ใจว่าเฉียวหรือไม่ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่สวมหมวกนิรภัย
ยินยอมให้คนซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัย และขี่รถโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ปรับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
ทั้งนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย เนื่องจากต้องรอผลตรวจอาการบาดเจ็บจากแพทย์ของทั้งสองฝ่าย
ขณะที่ชายใส่สูตรเทายังไม่เข้าให้ปากคำและติดต่อไม่ได้
ส่วนคนขับรถเบนซ์ขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน